ฟืนไฟมากันที่เรื่องของน้ำแล้วก็ฝนกันบ้างฮะ
คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ต้องเตือนกันเลย
ที่ลำปางมีบ้านไม้หลังหนึ่งถูกน้ำป่าซัดมา

จนบ้านหลังนี้พังทลายลงต่อหน้าเจ้าของเลย
เจ้าของบอกไม่มีแล้วบ้านกูไม่เหลือแล้ว
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นะครับ
บ่มีแล้วบ้านกู
โอ้โหคุณสะเทือนใจจริงเห็นบ้านตัวเอง

เนี่ยเธอเสียงสั่นร้องไห้แบบนี้ค่ะ
เห็นต่อหน้าต่อตาบ้านพังทลาย
เออนะครับขนาดเราดูเองเรายังตกใจแล้วก็ใจหายเลยนะฮะ
นี่เป็นคลิปขณะที่บ้านไม้หลังใหญ่สองชั้นนะฮะ
ค่อยเอียงจนกระทั่งมีเสียงไม้แตกลั่นดังสนั่นเปรี้ยตลอดเวลา
ก่อนที่จะพังทลายลงมาอย่างรวดเร็วคุณจับเวลาสิ
ไม่กี่วินาที ไม่กี่วินาทีพังลงมาแบบนี้แล้วนะครับ ใช่ค่ะ
เจ้าของบ้านเนี่ยร้องไห้แล้วก็เป็นผู้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลแม่ตีบอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ
เจ้าของคลิปเปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าน้ำหลากเข้าท่วมประมาณแปดโมงเช้า
น้ำมาเร็วแล้วก็มาแรงมากขณะนั้นก็รีบหนีออกจากบ้าน
เมื่อน้ำลดลงก็เห็นว่าเสาบ้านซุดลงไปทีละต้นทีละต้น
รีบหยิบโทรศัพท์มาถ่ายเอาไว้แล้วก็เห็นว่าช่วงบ้านพังทลายลงมาทันทีนะครับ
สำหรับสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่จังหวัดลำปางนะฮะ
น้ำที่ไหลหลากมาแล้วก็น้ำที่ท่วมตอนนี้กลับสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ
ก็มีบ้านเรือนประชาชนหลายหลังที่ได้รับความเสียหาย
โดยงานในพื้นที่ก็ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นอย่างเร่งด่วนเหมือนกัน
คุณดูสภาพน้ำดิฮะโอ้โหช่วงนี้อย่างที่บอกไปประเทศไทยตอนบนเนี่ยฝนตกหนัก
ค่ะ เออระวังเลยนะฮะเหนืออีสานกลางตะวันออกเนี่ยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดน่านนะครับน้ำท่วมหนักหนาสาหัสเหมือนกัน
สาวเจ้าของบ้านบันทึกเหตุการณ์สุดระทึกไว้ได้เหมือนกัน
มวลน้ำมหาศาลคุณไหลเชี่ยวกรากเข้าท่วมบ้าน
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพระทึกนี้กันนะฮะ

เป็นเสียงตกอกตกใจเมื่อน้ำป่ามันไหลหลาก
คุณได้ยินเสียงน้ำไหม โอ้โหมันหลากมาแรงนะครับ ได้ยิน
แล้วก็เห็นคุณลุงท่านเมื่อกี้ไหมฮะเดินฝ่ากระแสน้ำที่ไหลแรง
โดยที่มีญาติญาติมีความเป็นห่วงกลัวจะถูกน้ำซัดไปด้วยนะครับ
เหตุการณ์น้ำป่าหลากครั้งน้ำป่าหลากครั้งนี้นะฮะเกิดขึ้นที่อำเภอสันทะนะฮะ
อำเภอนาน้อยของจังหวัดน่านสองอำเภอนี้อ่วมจริงนะครับ
โดยเจ้าของคลิปบอกว่าในพื้นที่ฝนตกหนักมาก
จากนั้นน้ำป่าก็ไหลหลากมาท่วมบ้านอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ระดับน้ำสูงขึ้นไปเรื่อยเป็นภาพที่น่ากลัวฮะ
หยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็หลังจากนั้นน้ำค่อยลดลงนะฮะ
โอ้โหก็ด้วยความเป็นห่วงนะก็เป็นห่วงทุกท่านเลย
ใช่อยู่ที่บ้านก็ต้องระวังนะเรื่องฟ้าฝนแบบนี้อยู่บน